เพราะว่าคู่นี้เขาเป็นคู่ฮาเหมือนกันนะคะ
สำหรับพี่แจ๊ดชวนชื่นกับภรรยาคนสวยพี่แจงนะ
อยากจะให้พาทัวร์บ้านหลังใหม่ซะหน่อย

สร้างบนที่ดินที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ออกตัวว่าเฮ้ยมุมมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ
แต่ดูแล้วเอ้ยคุณดูยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ
เพราะว่าคือพี่แจ๊ดเขาเป็นคนแบบชอบแบบอะไรที่มีสไตล์ด้วยนึกออกไหม

คือสระว่ายน้ำนี้เป็นสระว่ายน้ำในฝันของพี่แจ๊ดนะคะ

มีชื่อเขาด้วยนะ มีตัวหนังสือเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะ
แล้วพี่แจ๊ดเขาฝันว่าอยากมีบ้านที่มีสระว่ายน้ำมานานแล้ว
เวลาไปพักโรงแรมที่ไหนก็จะไปนั่งตรงสระว่ายน้ำ
แล้วตรงส่วนตัวบ้านเป็นบ้านสามชั้นนะคะ
ที่ทำมาเพื่อเป็นทั้งบ้านแล้วก็เป็นทั้งออฟฟิศด้วย

แต่ครอบครัวก็ย้ายเข้ามาอยู่กันแล้ว
และก็ห้องนอนของทั้งคู่

จัดแบบเรียบสไตล์ญี่ปุ่น
นึกว่าจะออกแนวฮิปพอปฮิปพอปหน่อยนะ

นี่มินิมอลนะคะญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม้น้อยแต่มาก

น้องแตงโมแตงไทยหน่อยก็จัดให้ด้วยเหมือนกัน

ก็บ้านหลังนี้ก็เลยถือว่าเป็นความภูมิใจของทั้งพ่อและแม่มาก

ภูมิใจมากเพราะว่าบ้านหลังนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของทั้งสองคนเลยนะคะ
และที่แฟนโฟกัสก็เห็นจะเป็น
เลขที่บ้านที่ตัวใหญ่มากขนาดนี้

คอเสี่ยงโชคอาจจะวัดดวงกันได้บ้างยังไงก็
แม่ไม่ต้องส่องอะค่ะเห็นชัดขนาดนี้

แต่ยังไงก็ยังไม่รู้นะว่าจะออกงวดวันที่เท่าไหร่